คุณผู้ชมค่ะเนื่องด้วยตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลค่อนข้างจะสูงนะคะ
ทำให้ผู้ใช้รถที่เขาต้องเติมน้ำมันดีเซลเนี่ยค่ะเขาออกมาร้องขอทางรัฐบาลว่าให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้ให้หน่อยได้ไหม
ให้อยู่สักลิตรละยี่สิบห้าบาทขอให้ตรึงราคาไปสักปีนึงอะนะคะ
วันนี้ก็เลยมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของผู้ที่ใช้รถบรรทุกสิบล้อเขาก็มารวมตัวกันค่ะ
นี่ค่ะเคลื่อนขบวน เจ็ดจุดเจ็ด เส้นทางทั่วประเทศเริ่มตั้งแต่สิบโมงเช้า
จุดที่หนึ่งบังปะกงบังนาชนบุรีจุดที่สองราชบุรีพระรามสองกาญจนาพิเศษ
ภาคเหนือก็มีลำปางกำแพงเพชรมาที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
ตามแผนผังแบบนี้ค่ะ สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
บอกว่าอยากจะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เรียกร้องให้รัฐบาลและกระทรวงพลังงาน
ตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้เหลือลิตรละยี่สิบห้าบาทสักปีนึง
ลดภาษีสรรพสามิตรห้าบาทต่อลิตรสักปีหนึ่งเหมือนกัน
ยกเลิกการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงขอปีหนึ่งเหมือนกัน
เพราะว่าไม่สามารถแบกรับต้นทุนราคาน้ำมันที่สูงขึ้นแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะไปค่อยไล่เรียงดูบรรยากาศกันหน่อย
ขบวนคารวาลรถบรรทุกสิบล้อทรัคพาวเวอร์ห้าสิบกว่าคันเลยนะคะ
เนี่ยเขาก็วิ่งไปตามเส้นทางต่างต่างทีมข่าวได้คุยกับคนขับรถบรรทุกสิบล้อคนนึง
นายประชิดเขาบอกว่าคืออยากให้รัฐบาลเห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะ
ขับรถบรรทุกสิบล้อมาห้าหกปีเคยจ่ายน้ำมันเนี่ย
ค่าน้ำมันสักสองพันเพื่อส่งของตอนนี้สามพันสามพันห้ายังเอาไม่อยู่เลยอะค่ะ

แล้วค่าครองชีพทุกวันนี้มันก็รู้รู้กันอยู่อะครับ ใช่ไหม เราขับ คือเราขับรถทุกวันเรา
เรารู้ครับเราขับรถทุกวันเรารู้เออเรารู้ว่าเออ
ตรงนี้มันเป็นยังไงยังไงยังไงอย่างนี้นะเฉพาะการเป็นอยู่มันก็ลำบากแสนเข็นอยู่แล้วแล้วน้ำมันมันขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วมันขึ้นแทบทุกวันอะ
คืออยากให้อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาดูว่าเออเศรษฐกิจบ้านเรามันเป็นอย่างนี้แล้วแล้วประชาชนเขาจะอยู่กันยังไงแล้วน้ำมันมันขึ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ทุกอย่างมันต้องมีน้ำมันเป็นตัวหลักนะครับ
เขาบอกว่าเขาก็รวมตัวกันวันนี้ก็คือรอบนอกนะฮะยังไม่เข้าในกรุงเทพนะครับ
คืออย่างที่ อุบลรัชธานีเนี่ยเป็นต้นทางตรงนี้ก็มีนะครับ
ผู้ประกอบการรถบรรทุกกับรถโดยสารสามจังหวัดอีสานตอนล่างศรีสะเกษอำนาจเจริญอุบลเนี่ย
วันนี้เขาก็มารวมตัวกันนี่นะฮะทั้งรถบรรทุกด้วยนะฮะ
รถโดยสารปรับอากาศด้วยรถตู้ด้วยนะครับรวมตัวกันฝั่งขาเข้าอำเภอวารินชำราบนะครับ
แล้วก็เคลื่อนขบวนแสดงสัญลักษณ์ไปตามถนนเลี่ยงเมืองเข้าสู่ตัวจังหวัด
แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สี่แยกวนารมที่อำเภอเมือง
ข้อเรียกร้องก็เหมือนกับจุดอื่นทั่วประเทศนั่นแหละฮะ
ภาคเกษตรนะครับภาคเกษตรภาคขนส่งภาคอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยว
ก็จะเดือดร้อนนะครับจากราคาน้ำมันแพงซึ่งเป็นต้นทุนที่สูงนะครับ
ซึ่งเราไม่ไหวกันนะครับก็อยากให้ภาครัฐช่วยในข้อเรียกร้อง
น้ำมันดีเซลที่ ยี่สิบห้า บาทคงตึงราคาไว้ที่ หนึ่ง ปีนะครับ
ส่วนริมถนนมิตรภาพขาเข้าสระบุรีที่อำเภอแก่งคอย
ทางรถบรรทุกเกือบสี่สิบคันก็มารวมตัวกันนี่นะฮะ
ที่ลานปั๊มน้ำมันแถวนั้นนะครับแล้วก็เคลื่อนขบวนไปตามถนนพหลโยธินมุ่งหน้า
มารวมตัวกันที่พระนครศรีอยุธยา นี่นะฮะคือต่อแถวกันไปเนี่ย ค่ะ
คือรถพ่วงด้วยฮะก็ขบวนก็ยาวเกือบสองกิโลเมตรนะครับ
ผู้ใช้รถในการประกอบอาชีพเนี่ยบอกว่าการขึ้นราคาน้ำมัน
มันเหมือนซ้ำเติมความลำบากจากโควิดเข้าไปอีกนะตอนนี้เนี่ย
มันแย่ไปหมดแล้วนะครับทุกวันนี้เติมน้ำมันเนี่ย
จากปกติร้อยหนึ่งเนี่ยเต็มถังทุกวันนี้เติมร้อยกว่าบาทเนี่ย
ยังแทบไม่เต็มในส่วนของจักรยานยนต์อะไรพวกนี้นะ
นี่ฮะคือเบนซินหรือว่าแก๊สโซฮอลตอนนี้ราคาก็สูงเหมือนกัน
แต่ทีนี้ในส่วนของรถบรรทุกที่เขาขอตรึงราคา ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรดีเซล

ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยตามนโยบายรัฐบาลก็คือจะตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตร
ใช่ค่ะก็บอกว่าลองย้อนกลับไปดูสิรัฐบาลก่อนหน้านี้
ก็ทำได้เต็มที่ก็เท่านี้แหละตรึงราคาไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตรเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ต้องรอให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกราคาลดลง
ราคาขายปลีกน้ำมันในบ้านเราก็จะลดลง
ส่วนข้อเรียกร้องยังไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเลยนะคะ
บอกว่าต้องไปหารือนายกก่อนนะฮะ
แต่ว่าทางผู้ประกอบการรถบรรทุกเขาบอกว่าเขาจะให้เวลาถึงสิ้นเดือนตุลาคม

เขาจะยึดตรงยี่สิบห้าบาทต่อลิตรเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปรอดูกันว่า
โอ้โหมันจะไปมีจุดจบตรงกลางเนี่ยในเรื่องนี้อยู่ตรงไหนยังไง
แต่กระทรวงพลังงานบอกว่าก็มีแค่นี้โครงการบรรเทาผลกระทบ
เหลือไปดูเอาวันนี้ก็สามสิบ นี่ฉันจะเติมดีเซล
ก็เดี๋ยวรอฟังข่าวกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ทุกผู้ชมครับ